วิหารจะถูกสมมุติให้เป็นที่ประทับของพระพุทธองค์เท่านั้นและจะประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางใดก็ได้ และไม่มีธรรมเนียมการทำสังฆกรรมใดๆในวิหาร นอกจากใช้เป็นที่สวดมนต์ในบางโอกาส
สมัยโบราณอาจสร้างวิหารเป็นลักษณะวิหารโถงดังที่นิยมสร้างในแบบล้านนาเช่นวิหารน้ำแต้มวัดพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง
บางครั้งก็มีกำแพงแก้วล้อมอาณาเขตไว้ตามคัมภีร์ฝ่ายมหายานที่ได้กล่าวถึงลักษณะที่ประทับของพระพุทธองค์ในสวรรค์ชั้นสุขาวดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน